เรียกว่าชนระเนรนาศเจ็ดคันแล้วก็มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
คันต้นเหตุคือกระบะแล้วก็พุ่งไปชนรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
หลังจากนั้นตู้คอนเทนเนอร์ไปกวาดอีกหลายคัน
ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคลิปนี้อาจจะไม่เห็นภาพชัดนัก

ใช่ โอ้โหโครมดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะ
และรถคันที่พุ่งมาชนรถข้างทาง
คือรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่มากวาดรถที่จอดอยู่ริมทางอีกหลายคัน
แล้วก็มากวาดร้านค้าตรงนี้ไปด้วยนะฮะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ารถกระบะไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
เผลาล้อหลังขาดเสียหลัก
แล้วก็มาชนกับรถที่จอดข้างทางอีกหลายคัน
จากนั้นก็พลิกตะแคงทับรถที่จอดข้างทางพังยับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
ที่ถนนกิ่งแก้วปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบสองทับสอง
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
นี่ฮะตำรวจสพบางแก้วพร้อมด้วยกู้ชีพ
โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้ากู้ภัยร่วมกระตันยู

เพราะคันนี้เป็นคันต้นเหตุแล้วก็มีคนเสียชีวิตนะครับ
ทะเบียน สอง ทพนหนู เก้าศูนย์เจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าพังยับเยินเลยนะครับ
มีนางสาววริสราเดชวงศาอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นคนขับ

แต่ว่าเบาะนั่งด้านซ้ายพบผู้เสียชีวิตครับ
ก็คือนางสาวระพีพรบุญชัยอายุสามสิบหกปี

เจ้าหน้าที่พยายามใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมานะครับ
แล้วก็ในรถพบขวดเบียร์อยู่ในรถ

ตัดประตูรถกระบะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาด้านนอก
และหลังจากนั้นก็ต้องตรวจสอบรถคันอื่นนะครับ
ก็มีรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งมีนายทองดีดีเมืองซ้ายอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ

สภาพถูกชนด้านท้ายจนเพลาหลังรถหลุด
พลิกตะแคงไปทับรถคันอื่นเสียหาย
อกจากนี้ยังมีรถที่จอดข้างทางถูกกระบะ
แล้วก็รถบรรทุกพุ่งชนรวมทั้งหมดระเนระนาดเจ็ดคัน

ไปชนรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เป็นคันที่สองใช่ไหมฮะ
รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ไปชนรถข้างทางอีกสามคัน
แล้วไปทับรถคันเมื่อกี้อีกหนึ่งคันรวมเจ็ดคันนะครับ
คนขับรถกระบะคันต้นเหตุนะครับ

บอกว่าขับรถออกมาจากห้องพักเพื่อไปส่งเพื่อน

นางสาวระพีพรโดยขับมาในเลนกลาง

พุ่งชนท้ายรถบรรทุกจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ขณะที่นายสุธิพงศ์ชามนตรีแฟนนุ่ม

แฟนสาวพากันนั่งดื่มเบียร์ที่ห้องพักตั้งแต่ช่วงเย็น
จากนั้นก็ยืมรถน้องชายออกมาส่งเพื่อนผู้หญิง

ออกมานานยัง ออกมาจากไอ้ห้องครับ จะไปส่งเพื่อน ครับผม ไม่รู้นะครับ ใช่ออกมานานแล้วครับ ออกมาจากห้อง แล้วทำไมมีเบียร์มีอะไรในรถด้วยอะ ไม่รู้ออกมานานยัง ปกติเขาขับรถเร็วไหม ไม่เร็ว กินเหล้ากินเบียร์อะไรกันมาปะ กินที่ห้องไหม กินที่ห้องไหม ไม่เร็วครับ ใช่ครับ นิดหน่อยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องมีการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกสิบล้อก็บอกว่าโอ้โห
ผมเองจะขับรถบรรทุกหนังสดไปส่งที่โรงฟอกหนังย่านบางปู

พอมาถึงที่เกิดเหตุมีรถพุ่งชนท้าย
เขาบังคับรถไม่อยู่ก็เลยเสียหลักไปชนประเนรนาศแบบนี้นะครับ
ตำรวจสพบางแก้วนะฮะได้มอบศพส่งชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลประมาธิบดีจักรีนรบดินบางพลีนะครับ

โดยเฉพาะคนขับรถกระบะคันต้นเหตุ
ไปสอบสวนแล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ